ส่วนเรื่องนี้พาคุณผู้ชมไปที่เชียงใหม่อันนี้ร่วมกันส่งใจไปช่วยช้างพังแม่จันอายุเจ็ดสิบปีที่ปางช้างแม่สาจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ล้มนอนลงแล้วก็ลุกขึ้นยืนอีกไม่ได้เลย เนี่ยค่ะตอนนี้เขากำลังระดมทีมสัตวแพทย์เข้าไปช่วยเหลือกัน อ้าว
นี่คือโซนเลี้ยงช้างชราที่ปางช้างแม่สานะคะอยู่ที่ตำบลแม่สาจังหวัดเชียงใหม่
สัตวแพทย์และควานช้างกว่าสิบคนค่ะไปดูแลช้างพังแม่จันทร์ซึ่งนอนหมดเรี่ยวหมดแรงอยู่
ให้น้ำเกลือไปหกถุงแล้วค่ะแล้วก็พยายามจะป้อนกล้วยให้กิน
พังแม่จันก็พยายามจะลุกขึ้นนะแต่ทำไม่ได้ โอ้มันเป็นอะไรเนาะ
มันไม่มีแรงค่ะมันไม่มีแรงแล้วก็อายุเยอะแล้วด้วยเจ็ดสิบปี
เขาบอกว่านอนน้ำตาไหลน่าสงสารเลยก็ต้องเอารถยกมาช่วยพยุงนะคะ
ใช้แรงคนช่วยพยุงคือเกือบจะสำเร็จแล้วแต่ว่าพังแม่จันทร์
เรี่ยวแรงจริงค่ะขาหลังไม่มีแรงนะคะ
ต้องเอายางรถมาประคองตัวไว้ในท่าหมอบเนี่ยค่ะ
ดูสิคะโถลุกไม่ขึ้นไม่มีแรงจริงนะคะ
แล้วก็ท่าทีก็ดูอิดโรยลงเรื่อยนะคะ
ผู้จัดการปางช้างแม่สาบอกว่าตั้งแต่เช้ามืดนะคะ
พังแม่จันเนี่ยล้มลงแล้วก็ไม่ลุกขึ้นมาอีกเลยนะคะ
ลุกไม่ได้อีกเลยก็พยายามจะช่วยอย่างเต็มที่
ปางช้างแม่สาเองถ้าเราจำกันได้ปิดบริการมาตั้งแต่หนึ่งตุลาคม
เพราะว่าสถานการณ์โควิดแล้วก็ด้านการเงินด้วย
ก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดต่อไปได้นะคะ
ควานช้างลาออกกันเยอะเลย การดูแลช้างก็เลยค่อนข้างจะยากลำบาก
แล้วพังแม่จันทร์ก็เป็นช้างชาลามาล้มในช่วงนี้
ก็ต้องช่วยดูแลกันอย่างเต็มที่ค่อนข้างจะยากเลยค่ะ
อาการยังทรงตัวนะคะยังไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้ค่ะ